ทีนี้คุณผู้ชมค่ะไหนว่าจะไม่หลอกกัน
ไหนว่าจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเดี๋ยวก่อนเล่าข่าวนี้
อะไรคะข้างหลังอนุทินฟาดหมอบุญยันรัฐไม่ช้า
อย่ามามือเปล่าโอ้ยอย่ามามือเปล่าคืออะไร
เดี๋ยวขยายความอ่านะคะคุณผู้ชมก่อนที่จะไปติดตามข่าวนี้
ถือว่าเป็นข่าวใหญ่เลยนะคะข่าวนี้ไหนว่าจะไม่หลอกกัน
ไหนว่าจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเรียนถามใครคุณรู้ใช่ไหมคะ
คนงานก่อสร้างแคมป์พระรามสาม ร้อยสามสิบหกชีวิตอยู่ในนั้น
เขาอดหยากเขาไม่มีอาหารไหนคุณบอกว่าจะจ่ายค่าแรงครึ่งหนึ่ง
จะไม่ทิ้งเขาจะไม่ปล่อยให้เขาอยู่อย่างอดหยาก
ตอนนี้ต้องโพสต์เฟซบุ๊กนะขอบริจาคอาหารข้าวสารอาหารแห้งต่าง
อาหารสดก็ได้นะคะตอนนี้อดหยากกันจริงจริงค่ะอืม
ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งมีการโพสต์นี่แหละค่ะภาพความเป็นอยู่นะคะ
แคมป์คนงานย่านพระรามสามบอกว่าขอเลยขอกันตรง
ขอความช่วยเหลือเนื่องจากว่าตอนนี้เขาพูดเองนะ
ฉันไม่ได้พูดนะไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือ
คนงานในแคมป์เลยตอนนี้๑๓๖ชีวิตค่ะ
ผู้โพสต์ขอร้องบอกว่าขออนุญาตขอความช่วยเหลือจากแคมป์
คนงานในพื้นที่พระรามสามซอยเจ็ดสิบห้าแยกหนึ่งติดทางด่วน
ตอนนี้ต้องการความช่วยเหลือขอรับบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง
ไข่มาม่าปลากระป๋องของสดต่างน้ำดื่ม
รวมถึงของใช้ที่จำเป็นนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัย
บู่ยาสีฟันผ้าอ้อมสำเร็จรูปสำหรับเด็ก คนงานที่ติดอยู่ในแคมป์
ย้ำตัวเลขกันอีกสักรอบ หนึ่งร้อยสามสิบหก ชีวิต อืม

ประกาศปิดแคมป์คนงานก่อสร้างผ่านมาแล้วหกวัน
ตอนนี้คนโพสต์บอกว่ายังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาให้การช่วยเหลือ
ไม่มีอาหารไม่มีแม้แต่น้ำดื่ม คนในนี้ต้องดิ้นรนหากันเอง
เพื่อเอาชีวิตรอด หลังจากที่เรื่องนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยก็มีการส่งความช่วยเหลือไปให้แต่อีกส่วนใหญ่เลย
ทวงถามจากรัฐบาลสั่งปิดไหนว่าจะดูแล
ไหนบอกว่าค่าแรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหนบอกมีข้าวกล่องครบมื้อ
ทำไมปล่อยให้คนงานต้องเผชิญความอดหยากความรันทดอดสูแบบนี้
อันนี้เป็นความที่จะต้องแซะใคร
แซะคนที่เป็นเจ้าของโรงงาน
หรือแซะลุง ถ้าถ้าถ้าแซะเจ้าของโรงงานต้องถามก่อนว่า
แรงงานกลุ่มนี้เป็นโรงงานในระบบไหม ถ้าในระบบปั๊บเนี่ย ค่ะ
คุณเนี่ยนายจ้างผู้ประกอบการเนี่ยคุณต้องไปประสานกระทรวงแรงงานนะ
ให้เขามาช่วยแต่ถ้าเป็นแรงงานนอกระบบอะ
ด้วยมนุษยธรรมอะตัวเจ้าของเนี่ยต้อง ดูแล ก็ต้องดูแลเขาฮะ
ล่ะเจ้าของอาจจะหยุดชะงักไปด้วยเพราะไม่ได้ก่อสร้าง
อันนี้ก็อยู่ที่สาธารณชนแล้ว
ต้องประสานคุยกับคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานถูกไหมฮะ
แล้วเขามีลูกเล็กมีเด็กตัวจิ๋วด้วยนะ
นี่ไงความที่เราจะกลัวการกลัวว่ามันจะเกิดขึ้น
พี่เบิร์ตเคยบอกว่าแรงงานต่างด้าวที่แบบขึ้นรถทัวร์

อย่าให้เขาอดนะเพราะถ้าเขาอดแล้วเดี๋ยวเขาจะไม่อยู่นะ มันเป็นธรรมชาติ แล้วเขาเผ่นเลย
คนนะ นึกถึงคำว่าหมาจนตรอก
ฉันไม่ได้เปรียบเทียบว่าเขาเป็นหมานะฮะแต่ว่าคือนึกถึงภาพนั้น